ใช่อันนี้วันนี้ให้แน่ให้ชัวร์ค่ะ
แล้วที่พูดแบบนี้เพราะอะไรรู้ป่ะเมื่อวานต้องพูดถึงเรื่องโชคลาภ
แต่ถ้าเกิดใครไม่ถูกรางวัลเมื่อวานเนี่ยนะมาวันนี้มีลาบให้ค่ะ
ไม่ใช่โชคลาภแต่ได้กินลาบเอาไปอร่อยกันเลยค่ะ
ครับ นี่เลยคุณผู้ชมเห็นไหมกำลังรวนรวนรวนหมูอยู่ในหม้อแบบนี้
ลาบอีสานเหรอ ใช่แล้วเขาบอกว่าเอาเอาลาบสองภาคเนี่ยมารวมกันอะ เหรอ
ดูกันหน่อยละกันค่ะ ร้านนี้เลย ร้านลาบจากสองภาคเนี่ยมารวมไว้กับร้านแซ่บลำ อ๋อ
อันที่ตักใส่จานสีชมพูเนี่ยลาบเหนือ ลาบเมืองอะโอ้โหผมชอบมากเป็นเมนูโปรดของผมเลย ค่ะเออ
นี่ไงนี่ไงคนเจียงใหม่นึกถึงอาหารที่บ้านใช่ไหมล่ะ
แล้วบรรยากาศที่ร้านนี้นะคุณคลาสสิกมาก
อยู่ในสวนไผ่ค่ะแล้วกินลาบหมูร้อนเนี่ยลาบหมูอีสาน
เขาบอกว่าเขาเอาเนื้อหมูกับเครื่องในมารวนก่อนนะ
จนมันแตกมันเอาใส่ข้าวคั่วสิลาบมันต้องมีข้าวคั่วถูกไหม

ส่วนลาบเหนือคุณลาบเหนือเนี่ยต้องมีอะไรบ้างอะกระเทียมเจียวใช่ป่ะ
ลาบเหนือต้องคั่วลาบกับเลือด

มันก็เลยเป็นสีดำเห็นไหมสีเข้มหน่อยนี่ นี่นี่นี่
แล้วร้านนี้นะราคาเริ่มต้นสามสิบบาทเองคุณ
ไปได้เลยค่ะอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ
ที่ถนนเทพารักษ์ตำบลตาคลี

ส่วนอันนี้คุณอาริยาไม่กล้ากินแน่

กบทอด แต่หลายคนชอบ อร่อยคุณมันจะกรอบๆโดยเฉพาะตรงขาตรงน่องอะว้าย เหรอ
เขาบอกว่ามันเนื้อกบมันเหมือนเนื้อไก่ใช่ไหม
เหมือนเนื้อไก่หลายคนชอบกินตรงน่องนะคุณนะ
น่องเนี่ยโอ้โหเหมือนน่องไก่อร่อย
คุณผู้ชมลองชิมนะแล้วก็คุณอริยาลองนะ
โทรไปได้ที่หมายเลขโทรศัพท์นี้

อยากกินเลยนะอันนี้มีอะไรอะสายบัว
บัวเหรอตำไหลบัว นะฮะเขามีหลายเมนูนะ น่ากินจังนะฮะคุณผู้ชมฮะ ใช่ค่ะ
ชวนขึ้นเหนือเที่ยวลำปางกันหน่อย มหัศจรรย์มาก
ที่นี่คุณนี่ฮะวัดเจดีลอยฟ้าลอยฟ้าไหมล่ะ
ลอยสิดูสิถ่ายแบบเป็นมุมสูงใช้โดรนบินถ่ายแบบนี้
ใช่ฮะวัดเจดีลอยฟ้าหรือว่าวัดพุทธบาทสุธาวาสนะฮะ
อยู่ในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาทอำเภอแจ้ห่ม
จังหวัดลำปางเจ้านะฮะ
บริเวณยอดดอยจะมีรอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า
จารึกไว้บนแผ่นหินขนาดใหญ่
เป็นที่ศักระบูชาของชาวบ้านแถบนี้มาอย่างยาวนานนะครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นสูงแบบนี้เมื่อท่านขึ้นไปเนี่ย
โอ้โหเห็นพระเจดีดูสิยังกระสวงสวรรค์ค่ะ
เห็นพระเจดีแล้วก็มองไปโดยรอบ
ทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศานะฮะโอ้โหวิวสวยมาก
เห็นทะเลหมอกนะครับนักท่องเที่ยวที่ขึ้นมาเนี่ย
จะต้องใช้บริการรถสองแถวรับส่งของทางวัดเท่านั้นนะ
ขับรถขึ้นไปเองไม่ได้นะฮะ
ขึ้นรถสองแถวของเขาไปแล้วก็เดินเท้าขึ้นไปสวยมาก
คือพอแบบมีหมอกแบบนี้นะโอ้ยมันสวย

อยู่ที่จังหวัดลำปางเจ้านะฮะ
วัดเจดีลอยฟ้านะเจ้า
ใช่ค่ะเอาวัดเจดีลอยฟ้าอยู่ที่จังหวัดอะไรอะ
นี่คือคำถามคุณผู้ชมถามคุณผู้ชมเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่ตอบมาได้ชัวร์เลย

ครับ ส่งข้อความมาบอกบอกคำตอบมาเลยว่าอยู่ที่จังหวัดอะไร
แล้วก็ติดแฮชแท็กตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ของคุณผู้ชมนะคะ
ใช่นะครับติดตามประกาศรายชื่อผู้โชคดีที่ เฟซบุ๊กแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะฮะ
จังหวัดอะไรเนาะระหว่างลำอะไรลำปางกับลำพูน

ส่งมา ส่งมามีรถมาส่งมา